คุณผู้ชมครับล่าสุดจังหวัดนครพนมต้องประกาศ
ล็อกดาวน์จังหวัดทุกอำเภอไม่ให้คนเข้าออกไปอีกหนึ่งจังหวัด
หลังพบว่ามีพริตตี้สาวคนหนึ่งกลับจากภูเก็ต
แล้วก็ติดโควิดสิบเก้ากลับมาครับ ไปดูข้อมูลนี้นะ
ชาวนครพนมก็ต้องตรวจสอบกันหน่อยว่าเป็นคนกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่า
เพราะว่าล่าสุดในอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม
ก็คือนายปรัชญาเสิร์ชลือชานะครับ
พร้อมด้วยกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
จังหวัดนครพนมระดมกำลังเข้าไปคัดกรอง
ควบคุมเฝ้าระวังการระบาดของโควิดสิบเก้าในพื้นที่
แล้วก็ไปฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อที่บ้านดอนถ่อนหมู่สิบสองตำบลบ้านเอื้อง
หลังเมื่อวานนี้มีการยืนยันออกมาแล้วว่ามีผู้ป่วยรายที่สองของจังหวัดติดโควิดสิบเก้า
เพราะว่าไปทำงานเป็นพริตตี้ที่ภูเก็ตอายุ สามสิบสี่ ปี
แล้วก็กลับมาวันที่เจ็ดเมษายน
จากนี้ได้คัดกรองกลุ่มเสี่ยงหรือว่าไปค้นหาบุคคลที่มีอาการป่วยไข้สูงในพื้นที่
เพื่อเข้าไปสู่กระบวนการตรวจสอบแล้วก็กักโรคกันต่อไป
รวมไปถึงเก็บตัวอย่างบุคคลใกล้ชิดกับครอบครัวของผู้ป่วยด้วย
ที่มีความเสี่ยงสูงสี่รายแล้วก็ส่งทั้งหมดนั้นไปตรวจหาเชื้อโควิด๑๙
แล้วก็กักตัวแยกจากบุคคลอื่นนะครับ หมู่บ้านนี้ยังไม่มีการประกาศล็อกดาวน์
หรือว่าปิดหมู่บ้านแต่ว่าเขาใช้มาตรการคัดกรองในหมู่บ้านนี้ก่อน
กำหนดจุดเข้าออกเนื่องจากว่าบ้านพักของผู้ป่วยอยู่ห่างจากชุมชนพอสมควร
อีกทั้งผู้ป่วยเองก็กลับมาจากภูเก็ตก็มีการกักตัวที่บ้านแยกจากคนอื่นอยู่แล้ว
ผลขึ้นออกมาว่าเป็นโควิด สิบเก้า นะครับ
ส่วนล่าสุดเนี่ยตัวจังหวัดของนครพนมเองมีการยกระดับมาตรการดูแล
ในการควบคุมการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า
ก็คือมีการประกาศล็อกดาวน์ทั้งจังหวัดเลยนะฮะตั้งแต่ สิบสามถึงสามสิบ เมษายน
ระดมทีมไปคัดกรองตั้งจุดตรวจจุดสกัดตามเส้นทางเข้าออกทุกอำเภอ
แล้วก็ทุกจุดเลยยกเว้นบุคคลที่มีความจำเป็นเร่งด่วน

แต่ว่าต้องมีการลงบันทึกข้อมูลการเดินทางเข้าออก
เพื่อเก็บหลักฐานไปตรวจสอบไทม์ไลน์การเดินทางด้วย
นอกจากนี้ยังประกาศงดจำหน่ายสุราแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอลทุกชนิดไป

พร้อมขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด
ถ้าฝ่าฝืนก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
พรกรฉุกเฉินกันต่อไปนะครับ